มีคนร้ายคนหนึ่งเข้าไปก่อเหตุนะฮะเอาปืนไปยิงติวเตอร์หนุ่มคนหนึ่ง
แล้วก็เอาศพไปไว้ใต้รถแท็กซี่เป็นการอำพลางศพ
สุดท้ายจับตัวได้เขาบอกเขาโมโหถูกผู้ตายด่าว่าโง่ที่ถูกแย่งแฟนไป
ได้ก็เลยเอาปืนยิงเขาเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ยิงนายนัทธวัฒน์เพียรสกุลหรือว่าโบ๊ท
โบ๊ทเนี่ยเป็นติวเตอร์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์นะฮะ
พอเขาฆ่าเสร็จแล้วเขาเอาศพไปไว้ใต้ท้องรถแท็กซี่

สุดท้ายถูกตำรวจนครบานประชาชื่นคุมตัวไปทำแผน

บริเวณที่จอดรถริมซอยประชาชื่นสี่เขตบางซื่อ
หลังจากเมื่อวานสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่บริเวณถนนริมครองประปา

ที่นายสุรสิทธิ์นั้นนำศพไปซ่อนไว้
ตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนไปพบศพของผู้ตายนะครับ

ประกอบกับวันที่เกิดเหตุโทรไปเรียกผู้ตาย

ที่โดนแย่งแฟนแฟนสาวไปได้นะครับ
ทำให้โผล่พอได้ยินคำนั้นก็เลยโมโหชักปืนขึ้นไปยิงผู้ตายจนเสียชีวิต
ซึ่งปกติแล้วตัวเขาเองเป็นคนพกปืนอยู่แล้ว
แต่ว่าแฟนสาวที่ว่าที่ว่าโดนแย่งกันไปก็ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะ
ว่าเคยไปขู่เธอว่าถ้ามีแฟนใหม่ถ้านอกใจจะตามไปฆ่า
คนก่อเหตุนะนะฮะทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่คิดนะ
ว่าเรื่องราวมันจะบานปลายมากไปถึงขนาดนี้พร้อมกับฝากขอโทษครอบครัวของผู้ตายด้วย
ส่วนที่นำศพของผู้ตายเอาไว้ที่บริเวณนั้นเพราะว่าคุ้นเคยแล้วก็อยู่แถวบ้านก็เลยเอาไว้ใต้ท้องแท็กซี่แบบนี้เพราะจอดอยู่ริมถนนนะครับ ทางด้านของพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยนะครับว่า คดีนี้เนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนหรือยุ่งยากอะไรเนื่องจากผู้ต้องหาเองก็กระทำการเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งหลังจากที่ตำรวจทราบเรื่องก็ติดตามจับกุมได้โดย
เวลาเพียงไม่นานเบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ก็รับสารภาพแล้วว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุจริง
ทำไปเพราะว่าความหึงหวงก็เลยเกิดเป็นบันดาลโทษะขึ้นมา
ยิงไปหนึ่งนัดนะฮะและสำหรับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
บอกว่าเขาได้มรดกมาจากพ่อ

จะเป็นการเจตนาข้ามหรือไม่เนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากจุดนี้แล้วตำรวจก็ยังคุมตัวนายสุรสิทธิ์นะฮะไปที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีบุพาราม
จุดนี้เป็นจุดที่ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายแล้วก็นำศพไปอำพรางโดยทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็มีชาวบ้านที่รู้ข่าวไปมุงดูนะฮะ
ส่วนตัวของผู้ต้องหาเองตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ปิดบังซ่อนเร้นอำพางศพควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกต่อไปครับ